คุณผู้ชมครับไปดูเหตุเกิดที่วัดดังครับวัด
วัดหลวงพ่อโสธรมิจฉาชีพบุกเข้าไป
ขโมยทรัพย์สิน คอมพิวเตอร์เอ่ยนะฮะคอมพิวเตอร์เอ่ยแล้วก็ ค่ะ
ข้อมูลของพระแล้วก็พระเครื่องด้วย
ในสำนักงานของวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซาครับ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นอดีตเนรในวัดที่กำลังจะ
ไปไปเป็นทหารอะนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เดินเข้ามาที่หน้าประตูสำนักงานโรงเรียนพระปริยติธรรม
วัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
ถ้าสังเกตจากกล้องวงจรปิดนะฮะแม้ภาพจะไม่ชัด
นี่นี่นี่นี่ฮะถ้าสังเกตจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คือตอนเข้ามาผู้ชายคนนี้นะนะฮะ
คล้องกระเป๋าสะพายใบเล็กมาใบเดียวแต่ตอนออก
ตอนออกมีกระเป๋าสะพายหลังใบใหญ่
แล้วหิ้วถุงหรือกระเป๋าอีกใบติดตัวออกไปด้วย
คือมันชัดมันชัดที่พฤติกรรมอาจจะเป็นเรื่องของท่าทาง

พระครูสุตภาวนาพิธานผู้ช่วยเจ้าวาด
วัดโสธรวราราวรวิหารนะครับพาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บอกว่าคนร้ายเข้ามาช่วงบ่ายวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยท่านออกไปรับกิจนิมนต์ด้านนอก
เมื่อกลับมาถึงพบว่าเครื่องคอมพิวเตอร์
ซึ่งเก็บข้อมูลคณะสงฆ์ของจังหวัดฉะเชิงเซาทั้งหมด

นะฮะเหรียญหลวงพ่อโสธรประมาณยี่สิบเหรียญนะครับ
พระบูชาเหมือนสมเด็จพระมหาสมณเจ้าหนึ่งองค์ขนาดหน้าตักห้านิ้ว
แล้วก็พระบูชารูปเหมือนหลวงพ่อเสือหนึ่งองค์หายครับ
หายไปโอ้โหเยอะหลายรายการนะเนี่ย
ผู้ก่อเหตุนะฮะจากหลักฐานเนี่ยคาดว่าเป็นอดีตเนร
ที่เคยบวชอยู่ที่โรงเรียนพระปริยติธรรม

จะไปเป็นทหารเพื่อประจำการที่ภาคใต้ครับ

เห็นเขามามองที่กระจกก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็เข้ามาที่ห้อง ทางด้านนี้ แล้วก็มามองที่กระจกแล้วมาห้องเอาของจากห้องนี้ออกไป ไปวางไว้แล้วก็มาดันผลักประตูนั้นเข้ามาเข้าอีกห้องนึงเป็นห้องที่ทำงาน
ให้แจ้งข่าวบอกข่าวให้เขา ได้นำสิ่งของตรงนี้โดยเฉพาะข้อมูลในคอมพิวเตอร์ได้เอามาคืน
ท่านฝากเตือนไปที่โรงเรียนสงฆ์หรือว่านะฮะวัดอื่นนะครับ
หรือถ้ามีบ่อแสก็แจ้งที่สพเมืองฉะเชิงเซาหรือที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ

ถ้ามีคนเอาของแบบนี้ไปขายอันนั้นก็ของโจรนะคะ อ่า ครับ